ในรอบหลายปี ผมคิดว่าการแถลง เรื่องคดีความเรื่องคดีอาชญากรรม
ไม่มีคดีไหนได้รับความสนใจจากประชาชนมากเท่าคดีน้องชมพู่แห่งบ้านกกอก
โทรทัศน์รายงานสดถ่ายทอดสดกันเกือบทุกช่อง
วิทยุแนวข่าวทั้งหลายก็ถ่ายทอดสด
หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญ กองทัพนักข่าวไปกันเป็นร้อย
ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน
เป็นเพราะว่าคนเขาสนใจคดีนี้อันเนื่องจากสื่อนำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าทันทีที่แถลงข่าวจบ
ผมคิดว่าปฏิกิริยาของประชาชนส่วนใหญ่ใกล้เคียงกัน
คือว่า ไม่ได้อะไรจากการแถลงข่าวคราวนี้

หนึ่ง น้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไป บนภูเอง
อันนี้คนก็ติดตามรับรู้มาตั้งแต่ต้น
สอง มีคนเอาน้องขึ้นชมพู่ขึ้นไปแง่แง่

สาม คนที่จะอุ้มไปได้
จะต้องเป็นคนที่น้องคุ้นเคยน้องชมพู่คุ้นเคยอุ้มไปได้โดยไม่ร้อง

ผมเข้าใจว่าคนก็ติดตามข่าวแล้วก็รู้มาแล้ว

เมื่อสื่อมวลชนรายงานมาละเอียดยิบ
การทำงานของตำรวจพอมาแถลงข่าวมันก็ไม่มีอะไรใหม่

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณบุ๊กได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า

ว่าในเชิงของการสอบสวนเนี่ย
มันมีปัญหาอะไรตรงไหน มันมีปัญหาอะไรตรงไหน
ตำรวจเก่ารายหนึ่งที่

เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

วันนี้จะขอคุยกับท่านหน่อยว่าเรื่องนี้ ไปถึงไหนยังไง
ท่านคิดยังไงสวัสดีครับท่านท่านรองครับ
พลตำรวจเอก สวัสดีครับท่านครับ ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ทำไมคดีที่ไม่ควรจะยาก จึงกลายเป็นคดียากขึ้นมาครับ
มันต้องคิดทบทวนนะครับว่าเป็นการตั้งโจทย์ผิดหรือไม่นะครับ
การแถลงครั้งสุดท้ายของผบตรเนี่ยผู้คนก็หูฟังนะครับว่าจะมีความคืบหน้าอะไรนะครับ
มันก็กลายเป็นความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้านะฮะ แถลงว่ามันก็สรุปว่าไม่มีอะไรคืบหน้า
ในการที่จะนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายนะครับครับอ่า
ในฐานะมือสอบสวนเนี่ยท่านคิดว่า ความจะเรียกอะไรความหละหลวม หรือสิ่งที่มันเป็นปัญหาในการสอบสวน

ผมคิดว่ามันน่าจะนะคือไปเริ่มเป็นคดีฆาตกรรมตั้งแต่แรกนะฮะอันนี้
ว่าเป็นการถูกกระทำให้ตาย
เนื่องจากแพทย์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

ก็บอกว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย

แต่ผลการตรวจของนิติเวช
ซึ่งเป็นครั้งที่สองนะฮะ
กลับมาบอกว่าพบบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศ
ซึ่งทำให้ผู้คนเข้าใจว่าถูกล่วงละเมิด

นำไปสู่การดำเนินคดี
ว่าถูกกระทำให้ตายถูกล่วงละเมิด
ซึ่งประเด็นมันเท่าที่ผมฟังแถลงสุดท้ายนะ
ผมคิดว่าอาจจะมีข้อมูลหรือพยานหลักฐานอะไร

ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันจริงหรือไม่นะฮะ ผมเนี่ยได้ มีโอกาสไปที่เกิดเหตุได้ขึ้นไปบนภูเขาไปจุดที่ถึงน้องชมพู่นี่เลยนะฮะ ได้ขึ้นไปด้วยนะครับนะฮะ มันมันมันขนาดนี้อืม อืม ครับ อืม ที ทีนี้

ไม่ว่าจะเป็นนิติวิทยาศาสตร์หรือบุคคลนะครับที่จะเชื่อมโยงไปว่าเรื่องนี้มันเกิดจากการถูกฆาตกรรมถูกกระทำให้ตาย ไม่ว่าจะเป็นการ

เพราะว่าเป็นคดีที่คนให้ความสนใจมาก
แล้วจนมาถึงวันนี้สิ่งที่จะต้องตั้งคำถามต่อก็คือว่า
เอ๊ะ ไอ้การพักคดีเอาไว้ก่อนแบบนี้
แล้วรอหลักฐานใหม่ รอพยานหลักฐานใหม่
แล้วจะนำไปสู่การตั้งข้อหา
คำถามก็คือว่าคดีเกิดขึ้นหมาด
ยังไม่มีหลักฐานนำไปสู่การตั้งข้อหาได้
แล้วการเวลาทอดไปสามเดือนสี่เดือนห่างออกไปจากนี้
มันจะเอาคดีเอาเอาหลักฐานที่ไหนมา

ฉะนั้น คนก็เลยมีความรู้สึกว่า
ยิ่งห่างออกไปยิ่งนานวัน
โอกาสที่จะหาพยานหลักฐาน
ยิ่งเป็นไปไม่ได้และยิ่งเป็นไปไม่ได้
ฉะนั้นประดีคดีของน้องชมพู่เนี่ย
สิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อไปก็คือว่า
ตำรวจจะใช้ระยะเวลานาน แค่ไหน

ถ้าพยานหลักฐานไม่มี
หาให้ได้มากกว่านี้ไม่ได้
ก็แปลว่าคดีนี้ก็จะเงียบไปเฉย
คดีนี้ก็จะผ่านพ้นไปเฉย
ตอนนี้ท่านท่านท่านพันธบริก วิรุธอยู่ในสายแล้วนะฮะ

ในฐานะท่านเป็นทำงานด้านสอบสวนมา
ตอนนี้เวลามันผ่านไปแล้ว สามสี่ เดือน

พักคล้ายกับว่ารอจนกว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่
แล้วถึงจะดำเนินคดีตั้งข้อหาออกหมายจับ
คำถามก็คือว่ายิ่งนานไปเนี่ย
พยานหลักฐานมันก็ยิ่งหายากแล้ว
แล้วมันจะมีความหวังอะไรตรงไหนครับ
ครับระบบตำรวจของไทยนะครับ
โดยเฉพาะระบบสอบสวนของเราที่ไม่มีพนักงานอายการเข้ามานะฮะ
ในการสอบสวนเนี่ยนะผมขอเรียนเลยว่า

ไม่ใช่ว่ายาวไปแล้วจะจับได้เหมือนต่างประเทศนะครับ
การติดตามที่ไม่ลดละไม่เลิกราแต่ของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ
เดี๋ยวก็เลิกราไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจับได้เนี่ยแทบไม่มีนะฮะ
ถ้าจะรู้ตัวก็ยังไม่มีเลยนะครับครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคาดหวังนะฮะ
คงจะเป็นการพูดเพื่อให้ไม่รู้จะตอบยังไงอะครับ อืมอืมอืม เอาอย่างนี้ บทเรียนคราวนี้ ของคดีเนี่ย
ให้อะไรกับงานสืบสวนของตำรวจ อืมระบบนะครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยต้องไม่เข้าไปยุ่งในคดีนะฮะ
โดยเฉพาะตำรวจที่เป็นผู้บริหารซึ่งไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะฮะ
ต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวตั้งแต่แรกนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับสถานีหรืออำเภอหรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ก็ให้เขาทำไปตามหน้าที่หน้างานของเขา นะฮะ
ตามที่เขาพบเห็นพยานหลักฐาน เรื่องนี้ทั้งปวงมันสืบเนื่องมาจากตำรวจผู้ใหญ่ไปไปตีธงนะฮะ
แล้วก็ให้ข่าวว่าเป็นเรื่องของการถูกกระทำให้ตายนะครับแล้วก็เริ่มเป็นคดีอาชกรรมนะฮะ
แทนที่จะเป็นสำนวนชนะสูตรพลิกศพไปก่อน นะฮะ อ่าพอเริ่มเป็นคดีถูกกระทำให้ตายแล้วก็ ก็ต้องคำหาคำตอบด้วยว่าใครเป็นคนร้ายล่ะครับ อืม อืมอืม เออเออ ตำ
ตำรวจตำรวจเกร็งเกินไปไหม กับเรื่องเนี้ย
ต้องคนที่แจ้งข้อหาพนักงานสอบสวนเท่าที่ผมทราบพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ยก็เป็นรู้สึกจะแค่รองเป็นผู้กำกับรองผู้กำกับหรือให้รองผู้บังคับการมาเป็นหัวหน้าเท่านั้นเอง นะฮะ
กองบัญชาการตำรวจเนี่ยนะครับและกองบัญชาการแม้กระทั่งตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับ ครับ
นะฮะแต่การให้ข่าวของตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยกลายเป็นการชี้นำการทำงานของพนักงานสอบสวนท้องที่ พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบครับ แล้วก็
การ การที่ฮะ ให้เกิดการแจ้งข้อหา ถ้าเป็นสมัยก่อนโทษฮะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะพยายามไปโยงหาใครมาสักคนหนึ่งที่กลายเป็นแพะอะไรอย่างที่เราก็ทราบกัน อ่า
แต่ว่าคราวนี้มันทำไม่ได้ไงเพราะสื่อมันตามอยู่ ถูกไหมฮะ
ก็นะฮะคนที่ทำท่าจะถูกเป็นแพ้เขาก็ไม่ยอมนะฮะ
จะมามั่วกันแบบสมัยเก่าเขาก็ไม่ยอมเหมือนเก่าแล้วนะครับ

เป็นบทเรียนสำคัญของวงการตำรวจครับ

แล้วจากนี้ไปถ้าพูดกันตรง
โอกาสความหวังที่จะหาพยานหลักฐาน
มานำไปสู่การออกหมายจับคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ถ้าฟังตามนี้ หมดหวังครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ